เอามาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะหัวขโมยข้าวแกงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีทุกรูปแบบจริงมิจฉาชีพนะคะ
คือเป็นสองสามีภรรยาทำทีไปสั่งข้าวแกง
สั่งเยอะเลยค่ะสี่ร้อยกว่าบาท
โอ้พอสั่งเสร็จได้ของไม่จ่ายเงินค่ะ
โอ้โหพลเมืองดีเนี่ยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามค่ะ
ซื้อกี่ถุงวะเนี่ย
นี่ค่ะคือเป็นคลิปที่พลเมืองดีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม

แล้วพลเมืองดีก็คือลูกค้าอีกคนนึง

มันเอาไปแล้วมันเอาถุงแกงไปแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมานี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
ร้านเนี่ยอยู่ริมถนนอูทอง
ใกล้วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา

แล้วเล่าให้ฟังบอกเมื่อวานตอนเช้า
เนี่ยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อแกง

นะเป็นสองสามีภรรยาซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
ผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อโจ๊กก่อนนะนะ

ก็บอกว่าเดี๋ยวไปเอาเงินที่ภรรยาก่อน

คว้าถุงแกงขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปไม่ยอมจ่ายเงินค่ะ
ลูกค้าอีกคนนึงที่มารอสั่งซื้อแกงเหมือนกัน
ป้าก็เลยบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยตามจับให้หน่อย
เนี่ยค่ะเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามอย่างในคลิปค่ะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายคลิปนี้ก็คือคุณถิติวัฒน์นะคะ

เขาบอกว่าดูแล้วไม่มีอาวุธ
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป

สองสามีภรรยาโยนถุงแกงทิ้งกลางสะพาน

พร้อมกับทะเบียนรถเอาไว้ได้ชัดเจนค่ะ
อย่างนี้ตามตัวไม่ยากนะคะ
คุณพี่ธัญรัฐได้หลักฐานแล้ว

แต่ว่าก็ได้ตอบแทนน้ำใจคุณถิติวัฒน์ไป
ด้วยการมอบกับข้าวชุดใหญ่ค่ะ
คือพี่ธัญรัฐเนี่ยบอกว่า
สองสามีภรรยานี่เคยทำแบบนี้มาแล้วหลายร้านค่ะ

โจรขโมยแกงค่ะคุณผู้ชม
มาหลายรูปแบบจริงนะคะ

ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีกว่าจะได้แต่ละบาท
ไม่ได้หาได้ง่ายนะคะ
แล้วก็มาทำกันแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ทำแค่เราคนเดียว
ทำไปทั่วอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะเอาไว้
แล้วราคาแกงมันเท่าไหร่ครับ
ราคาแกงที่ร้านก็สี่ร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ร้านอื่นอื่นที่เขาพูดมาก็ห้าร้อยพันขึ้น
ค่ะ ร้าน ใช่ค่ะคนเดียวกันเลยเขาก็บอกว่าคนเดียวเอารูปไปให้เขาดูเขาบอกคนเดียวกัน สอง นี่เลยนะ
ค่ะ อ่า สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปด